หนุ่มขับเก๋งคนนี้ครับเขามาร้องโซเชียลเลยเพราะอะไร
คือเขาขับรถไปกับเมียแล้วก็ลูกจอดติดไฟแดงอยู่เนี่ยค่ะ
ปรากฏจู่กระบะมาจากไหนไม่รู้แล้วเป็นกระบะของบริษัทดังด้วยคุณผู้ชมเนี่ย
พุ่งชนชนท้ายไปอะ
เฮ้ยมาหลับในเหรอหรืออะไร?
แล้วปรากฏว่าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งตอนไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับกระบะเนี่ยนะ
องมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ โอ้งั้นไม่ใช่หลับในละ
ผ่านมาเดือนกว่าคู่กรณีเงียบหายเลยนะ
ไม่เคยเยียวยาอะไรเลยแล้วประโยคนี้ประโยคเด็ด
ต้องมีใช่ไหม เออ อยากได้ให้ไปฟ้องเอา นั่นแหละฮะ
นี่ฮะวงจรปิดที่สี่แยกแห่งหนึ่งในตะบนหนองตาบ่ง
จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ดูกันครับ
นี่คือคนเจ็บนะคุณผู้ชมฮะโอ้โห
แล้วรถก็เสียหายไปทั้งคันเลยเหตุเกิดสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุตำรวจเชิญตัวทั้งสองฝ่ายเลยครับไปโรงพัก
ฝ่ายคนขับกระบะก็วัดปริมาณแอลกอฮอลได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ระหว่างการสอบสวนทางบริษัทชื่อดัง
พยายามให้คนขับเก่งที่ถูกชนไปชื่อคุณโกศลเนี่ยนะ
เซ็นเอกสารปรณีประนอมยอมความครับ
แต่ตอนนั้นคุณโกศลไม่ยอมเซ็นไม่ได้เซ็น
เพราะเขามองว่าเขาไม่ใช่ฝ่ายผิด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปเจอกับผู้เสียหาย
ที่บ้านบ้านพักของเขาในตำบลท่ามะขาม
ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีหลังเจ้าตัวเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กนี่คุณผู้ชมฮะโอ้โหยังดามคออยู่เลย
ครับ เจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือ
แล้วก็แท็กสถานีข่าวเกือบทุกสถานี
แล้วไทยรัฐก็ไปหาพี่เขาถึงที่เลย
พี่โกศลคนขับเก๋งบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
พี่เนี่ยมากับเมียแล้วก็ลูกลูกชายวัย ห้าขวบ ก็วันซุปเปอร์พี่มัน คือ

แล้วพี่เนี่ยดูดูคอพี่ดิกระดูกคอแตกสองชิ้น
นี่รอหมอนัดเอ็กซเรย์อยู่เพื่อจะวินิจฉัยการผ่าตัด แล้วหมอ
บอกพี่อะเสี่ยงจะอมภาษณ์ด้วยนะ แล้วเมียพี่ก็เจ็บที่ โอ้ย
เส้นเอ็นแขนขวาฉีกช่วงท่อนบนต้องทำกายภาพสามเดือน นี่ทำ ค่ะ
ไปแล้วสองเดือนนะเหลืออีกเดือนนึงถึงจะสรุปผลการรักษาได้
พี่โกศลแล้วลูกพี่เป็นยังไงโอ้พี่ลูกพี่นี่ก็นะลูกพี่หัว
กระแทกบวมเลยอะโนเลยเนี่ยสามสี่วันแล้วแต่ก็รักษาหายแล้วล่ะแต่หมอ
ก็นัดตรวจอีกทีเผื่อจะมีอาการข้างเคียงที่มีผิดปกติอะไรเพิ่มเติมครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยพี่โกศลเขายังเล่าให้นักข่าวของไทยรัฐทีวีฟังว่า

ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากคู่กรณีเลยคุณผู้ชม
รถเก๋งพี่เขาที่โดนชนก็ยังไม่ได้ซ่อมเลย

โดนชนไปแล้วตอนนี้ลำบากเลยคุณผู้ชมฮะ
ขายของก็ไม่ได้ไม่มีรายได้เลย
เงินที่มีก็ต้องเก็บไว้รักษาตนเองแล้วก็ต้องกู้รายวันด้วยครับ

อยากให้บริษัทคู่กรณีบริษัทของกระบะที่มาชนท้ายเขาอะ

ไม่ใช่ว่าอาจจะบอกให้จะเอาก็ไปฟ้องจะเอาก็ไปฟ้องแบบนี้

ฟังพี่โกศลหน่อยฮะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ
ผมและครอบครัวลำบากมากเลย
เพราะเงินที่เรารักษาตอนเนี้ยมันไม่มีแล้ว

ช่วยมาลงมาดูแลตรงนี้เรื่องตรงนี้หน่อยครับ
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้
คือผมกับครอบครัวลำบากมากจริงๆครับ อะไรครับ
อีกคนที่มา ยืนยันก็คือ ภรรยาของพี่ โกศลนี่แหละคุณ ผู้ชมฮะ ข้าว มะเขือเทศนี่คือ ส่วน
คุณอรวรรณครับบอกว่าโอ้ยตอนนี้บ้านเธอเดือดร้อนมาก

เงินที่เรียกร้องจากคู่กรณีก็ไม่ได้เลย ค่ะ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
พี่โกศลเขาอยากจะชี้แจงก็เรียนเชิญที่ไทยรัฐทีวีได้นะครับ

เกิดเหตุนั้นคือผมแล้วก็ครอบ